อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้แล้วนะครับ
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติซาอุดีอาราเบียเจ้าภาพ
ตอนนี้หลายคนคงได้ส่งกำลังใจไปให้กับทีมช้างศึกแล้วนะครับ
เราจะไปติดตามบรรยากาศก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ฟาฮัสสเตดียมกรุงริยาทประเทศซาอุดีอาราเบีย
เราจะไปติดตามกับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
แฟนฟุตบอลของทีมเจ้าถิ่นเริ่มเดินทางมาถึงสนามแล้วนะครับ
ที่แฟนชาวไทยก็จะเดินทางมาถึง
ก่อนการแข่งขันเริ่มขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ

แต่ว่าบรรยากาศนั้นอาจจะไม่คึกคักเท่าที่ควรครับ
จากชาวมุสลิมจะต้องปฏิบัติภารกิจทางศาสนาในช่วงหัวค่ำ
จึงทำให้แฟนเป็นส่วนมากนั้นตัดสินใจมาที่สนาม
ก่อนการแข่งขันเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
หรือว่าเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น
ก็ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากแฟนฟุตบอลอยู่พอสมควรครับ
ขณะเดียวกันครับบรรยากาศในส่วนของการรักษาความปลอดภัยและการจัดเตรียม
นั้นก็ได้เริ่มการจัดเตรียมงานสำหรับการแข่งขันในแมชนี้แล้วนะครับ
ซึ่งทุกฝ่ายก็เร่งเดินหน้าเต็มที่ครับเพื่อให้การแข่งขันแมชนี้นั้นผ่านไปได้อย่างดีนะครับ
ตามเวลาท้องถิ่นประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนครับ
พบว่าแฟนฟุตบอลมากที่สุดที่สนามแห่งนี้จุได้เนี่ย
อี ครับ อีกหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะครับก็ร่วมส่งแรงใจให้กับทัพช้างศึกไทยในการเก็บชัยชนะนัดแรกเหนือซาอุดิอาระเบียนะครับ
แม้ว่าจะเป็นรองครับแต่เชื่อว่าวันนี้ทัพช้างศึกสู้ด้วยใจอย่างแน่นอนครับ